คุณผู้ชมครับและวินาทีต่อไปนี้นะครับเป็นวินาทีที่สำคัญที่จะตัดสินอนาคตครอบครัวของพ่อนบจากจังหวัดตากว่าจะได้รับทุนไปต่อชีวิตเท่าไหร่
เรามาลุ้นไปพร้อมกันนะครับถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับห้าพันบาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
ยังไม่หมดเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมครับเรามีของขวัญสุดพิเศษให้กับทุกครอบครัวที่มาร่วมรายการของเรา
จากการตอบถูกในแต่ละข้อจะได้สิทธิ์เลือกกุญแจเพื่อไปลุ้นไขตู้โบนัสจำนวนสี่ตู้
โดยมีเวลาไขกุญแจดอกละยี่สิบวินาทีซึ่งภายในตู้โบนัสนั้นก็จะมีเงินโบนัส หนึ่งหมื่น บาทหนึ่งตู้ ห้าพัน บาทสองตู้
และข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัมอีก

วันนี้นอกจากตอบถูกแล้วเนี่ยยังมีโบนัสกลับไปบ้านด้วย
จะได้มากหรือได้น้อยเท่านั้นเอง

ถ้าพร้อมแล้วผมจะเลือกเฉลยข้อแรกจากเรื่องบ้านของเราครับ
หวังไว้ว่าเขาอาจจะเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เป็น
เพื่อเป็นอาชีพเลี้ยงเขาในอนาคตนะครับ
มีเงินสักก้อนหนึ่งก็คงจะเพิ่มจำนวนเป็ด
ซื้อเป็ดมาให้ ลูกชายเลี้ยงเพื่อเขาจะได้มีรายได้เพิ่มขึ้นมาอีก

และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
ตัวเลือกใดไม่ใช่ชื่อเพลงที่อยู่ในรูปของสอนคิรีศรีประจวบ

แต่ละข้อมีผลต่อหนึ่งล้านบาทนะครับเพราะฉะนั้นพลาดไม่ได้เลยแม้แต่ข้อเดียว ถูก ดอกรักบาน
แล้วนะครับไม่ใช่ชื่อเพลงที่อยู่ในรูปของสอนคีรีศรีประจวบนะฮะแต่จริงๆแล้วก็คือบทเพลงของพ่อสอนคีรีศรีประจวบเหมือนกันเอาละฮะตอนนี้นะครับครอบครัวของพ่อนบจากจังหวัดตากได้รับทุนไปต่อชีวิต ห้าพัน บาท
ทได้กุญแจต่อชีวิตหนึ่งดอก ผมจะเลือกเฉลยข้อต่อไปจากเรื่อง
แยกผักผลไม้ครับ พ่อทอดเห็ดหาครับผัดหลวงพ่อไข่เห็ดครับ ผมตะหาให้ครับหัดถือหาหลวงพ่อครับ
โจทย์สำหรับข้อนี้ก็คือแยกผักทั้งหมดและผลไม้เจ็ดชนิดสามนาที
ทำได้หรือไม่ได้ครับ

ได้ไม่ได้ ยกมา

เวลาเราให้ว่าสามนาทีนะครับใช้เวลาไปทั้งสิ้นสองนาที
ถือว่าภารกิจนี้ทำได้นะครับเพราะฉะนั้น
ครอบครัวของพ่อนบจากจังหวัดตากได้รับทุนไปต่อชีวิตหนึ่งหมื่นบาท
และได้กุญแจต่อชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งดอกเป็นสองดอก
เอาละฮะเรื่องต่อไปที่ผมจะเลือกเฉลยนะครับคุณผู้ชม
เรื่องหนังสือการ์ตูนครับ
ผมชอบเวลาที่เก็บไข่กับพี่เอกครับ สนุกครับ
พี่เอกเขานับเลขมั่วๆครับ
พอเวลาอากาศร้อนๆพี่เอกก็จะพาผมกระโดดน้ำเล่นครับ
อยากช่วยพ่อแม่หาเงินเร็ว
เพราะผมก็เห็นพ่อกับแม่เหนื่อยมาเยอะแล้วครับ
และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
ตราสัญลักษณ์ของหนังสือการ์ตูนขายหัวเราะอักษรขอไข่มีสีอะไร ตัวเลือกที่สามครับสีแดงครับ

สีม่วงนะฮะก็คือสีที่ถูกต้องนะครับ
ของตัวอักษรขอไข่สัญลักษณ์หนังสือการ์ตูนขายหัวเราะ

เพราะว่าจริงมันอาจจะพลาดลุ้นเงินล้าน
แต่ยังมีโอกาสลุ้นเงินแสนในข้อต่อไป
ก็ต้องมาเอาใจช่วยแล้วลุ้นกันต่อแล้วครับ
ว่าจะสามารถได้ทุนไปต่อชีวิตหนึ่งแสนบาทได้หรือไม่ในวันนี้

นั่นก็คือเรื่องโรงพยาบาลสามเงาครับ
ทุกวันนี้เขาหาเงินได้เขาให้แม่หมดเลย

ห่วงเขาว่าถ้าแม่หรือหัวหน้าครอบครัวเป็นอะไรไป

และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
โรคมะเร็งในตัวเลือกใด
ไม่ได้ถูกระบุอยู่ในป้ายเตือนนี้
ตัวเลือกที่หนึ่งค่ะมะเร็งต่อมลูกหมากค่ะ

ถูกถูกถูก หนึ่งแสนหนึ่งแสน
หนึ่งแสน

ที่ไม่ได้ระบุอยู่ในป้ายนั้นมะเร็งลำไส้ครับ

เอาละฮะครอบครัวของพ่อนบนะครับจากจังหวัดตาก
วันนี้ได้รับทุนไปต่อชีวิตอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาท
และได้กุญแจต่อชีวิตสองดอก
วันนี้นะฮะครอบครัวของพ่อนบได้รับสิทธิ์เลือกกุญแจสองดอก
เพราะฉะนั้นจะส่งใครขึ้นมาเลือกกุญแจต่อชีวิตครับ

ขอเชิญเลยครับทั้งสองท่าน
กุญแจแต่ละดอกมีเวลาให้ยี่สิบวินาที
จะเลือกกุญแจดอกไหนครับ

ขอให้ไขครั้งเดียวแล้วออกเลยจะได้ไม่เสียเวลา
กุญแจสองดอกมีเวลาให้ดอกละยี่สิบวินาที
เพราะฉะนั้นกุญแจสองดอกมีเวลารวมทั้งสิ้นสี่สิบวินาที
ใช้สี่สิบวินาทีต่อไปนี้ให้มีประโยชน์นะครับ

ออกแล้วหนึ่งดอก

ไป

จะได้โบนัสหลังตู้กลับไปบ้านเท่าไร
กิโลกรัมครับ

จะได้โบนัสหลังตู้ที่สองกลับไปบ้านเท่าไร

หมื่น

มาดูตู้ที่เหลือกันนะครับว่า

วันนี้ครอบครัวของพ่อนบจากจังหวัดตากนะครับ
ได้รับทุนไปต่อชีวิตทั้งสิ้น
พร้อมกับข้าวสารอีกหนึ่งร้อยกิโลกรัมกลับบ้านไปเลย

จะไปต่อชีวิตอะไรที่สำคัญก่อนได้บ้างค่ะพ่อ

ให้เจ้าเอกเลี้ยงครับผม แล้วก็อันที่สองก็คง
ใช้หนี้ครับใช้หนี้นิดครับผม
แต่พ่อกับแม่ก็ต้องดูแลสุขภาพเนอะ
หมั่นตรวจเช็คสุขภาพร่างกายนะครับ

ด้วยสุขภาพผมเป็นห่วงมาก

ผมเข้าใจความเป็นพ่อเป็นแม่แต่ห่วงลูก
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูแลตัวเราเอง

เจ็บไข้ได้ป่วยไปกว่านี้ไม่ได้แล้วนะพ่อนะ
แล้วก็เป็นกำลังใจให้นะครับ

เพราะยังมีความสมบูรณ์ของครอบครัว
เป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้สามารถ

และคุณผู้ชมก็สามารถเป็นหนึ่งก้าวที่สำคัญนะครับ

เดินกันต่อไปได้อย่างมั่นคง
ด้วยทานน้ำใจคนละเล็กละน้อย
ผมขออนุญาตฝากครอบครัวของคุณนบไว้

อีกหนึ่งครอบครัวขอบพระคุณล่วงหน้านะครับ
ขอบคุณหลายชีวิตที่มาในวันนี้ครับ

ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้

พบกับผมและโจทย์คำถามเพียงสี่ข้อ
ที่จะต่อชีวิตของคุณได้ในเกมต่อชีวิต

น้ำท่วมสมองเหลือแต่ก้านสมองค่ะก็ฝัน
จะมีเงินสักก้อนหนึ่งเพื่อจะได้มีเงินมาเลี้ยงดูรักษาลูกอะค่ะ
แยกประเภทของเก่าให้ถูกต้องสามนาที
ได้หรือไม่ได้ครับ

สวัสดีครับ